ขยายผลต่อเนื่องแล้วก็ต่อยอดจากข่าวด้วยคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่หัวหน้าครอบครัวก่อเหตุฆ่ายกครัวแทงเมียแล้วก็ลูกอีกสอง

ต้องถูกต้องแล้วมันมีเรื่องแก๊งคอลเซนเตอร์ด้วยค่ะคือตอนนี้ตัวสามีอาการยังสาหัสอยู่นะ
ทีนี้การขยายผลต่อไปถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์เมื่อวานนี้เขาไปจับได้ที่สาแก้วนะสามคน
แล้วรองโจ๊กกำลังจะบินเลยเดี๋ยวจะต้องบินไปหาหัวหน้าแก๊งคอลเซนเตอร์หน่อย
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในประชุมทีมสืบสวนคลี่คลายคดีนะคะ
เพราะว่ามันกลายเป็นข่าวดังแล้วคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ก่อเหตุเนี่ย
อาการยังสาหัส เพิ่งถูกย้ายตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลจุฬานะคะ
แล้วก็มีตำรวจคอยควบคุมตัวอยู่ตลอดเวลาด้วย
พอหลังจากประชุมเสร็จก็ถามรองโจ๊กค่ะ บอกว่าคดีนี้พนักงานสอบสวนที่สภบางแก้วเนี่ย
คือตอนนี้เนี่ยสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้วสามนะ
ไปจับได้เมื่อวานที่สระแก้ว คนแรกเนี่ยคือนางสาวสุชาดาอายุสิบเก้าเองอะ
เขาเป็นเจ้าของบัญชีม้าแถวหนึ่งคือเรารายงานข่าวไปมันมีแถวหนึ่งแถวสองไง
คือเป็นบัญชีที่ผู้ตายเมียของนายสานิท โอนเงินไปให้
และตำรวจจับกุมได้ไปจับได้ตรงจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกที่อำเภออรัญญประเทศ
จากการสอบปากคำเนี่ยตัวนางสาวสุชาดาคนนี้เขาก็ยอมรับ
รู้นะว่าฉันเนี่ยเป็นต้นเหตุของเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของนายสานิต
เพราะว่าเป็นคนไปหลอกเมียของนายสานิทให้โอนตังมาให้อันนี้คนหนึ่งแล้ว
อีกคนนึงเนี่ยคือนางสาวนัทนิชาอายุ ยี่สิบสาม อันนี้เป็นเจ้าของบัญชีม้าแถวสอง
เจ้าหน้าที่ตามจับได้อีกคนหนึ่งที่อำเภอวัฒนานครแล้วก็คุมตัวผู้ต้องสงสัยชาวกัมพูชา
มีหกคนนะกดตังค์ทั้งหมดสิบหกครั้งรวมเป็นเงินเก้าแสน
แล้วก็ถือเงินสดแบบนั้นข้ามประเทศไปให้หัวหน้าแก๊ง
ฐานปฏิบัติการเขาอยู่โน่นฝั่งกัมพูชา
แก๊งนี้นะมีชาวไต้หวันเป็นตัวการใหญ่
แล้วมีทั้งคนกัมพูชามีทั้งคนไทยเป็นลูกน้องเป็นลูกทีมค่ะ นะครับ วันนี้เราออกหมายจับไปแล้วทั้งหมด วันนี้เราพบคนที่ไปกดเงินที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม แล้วนะครับ
มีการกดเงินหน้าตู้ เอ ที เอ็ม ที่บริเวณสระแก้วไปเก้าแสนกว่าบาทนะครับ วันนี้มีการ กดเงินของ ผู้ตายเนี่ยไปถึงมีการโอนเงินไปถึงสิบหกครั้งยอดล้านเจ็ด จับได้แล้วสามใช่ไหมที่เหลือยังตามล่าอยู่นะคะคุณผู้ชม
แล้วก็ไม่วันนี้พรุ่งนี้นี่แหละ

จะบินไปกัมพูชาจะประสานงานกับทางตำรวจฝั่งโน้น
ทลายฐานปฏิบัติการแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ที่มันเป็นต้นต่อ
เอาจริงอยากให้ทลายได้สักทีนะคะ
เพราะว่าคนไทยหลายคนตกเป็นเหยื่อถึงแม้ว่า
ไม่ได้ถึงชีวิตแต่บางคนบอกว่าเปรียบเหมือนตายทั้งเป็นเลย

แล้วตอนนี้ส่งตำรวจชุดทำคดีเดินทางล่วงหน้าไปแกะรอย
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เป็นขบวนการใหญ่แล้วด้วยนะคะ